มีมีเยอะไหมคนที่อยู่ข้างในที่เขาไม่สามารถออกมาสู้คดีด้วยตัวเองได้
ถ้าจะให้ผมผมเรียนตามตรงเลยก็คือ
ในส่วนของผู้ต้องขังคดียาเสพติด
น้อยมากที่จะได้มีโอกาสประกันตัวออกมาข้างนอก

แล้วก็ส่วนมากคนที่ได้มีโอกาสประกันตัวมาเนี่ย

ซึ่งศาลเขาอาจจะเร็งเห็นว่ามันไม่คุ้มที่จะให้ประกันตัวออกมา
แต่แต่ผมอยากจะเสนอว่าควรจะพิจารณาเป็นรายคนดีไหมว่า
คนไหนที่มีพฤติการไม่หลบหนีให้ความร่วมมือ
ดูทุกอย่างประกอบหลายอย่างเนี่ยครับ
เพราะว่าการที่เราได้ประกันตัวออกมาข้างนอกเนี่ย
มันทำให้เราเนี่ยไปหารักฐานมาต่อสู้คดีได้ง่ายกว่า
ในช่วงเวลาหก หกเจ็ดปีครับ
กว่าจะจะหลุดพ้นคดีตรงนี้มาเนี่ย
สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความสูญเสียที่สุดในชีวิตคืออะไร?

โอกาสที่ผมจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์
ผมเพิ่งจะมีลูกคนแรก

ผมเคยคิดว่าครอบครัวนี้ผมจะทำให้มันอบอุ่นสมบูรณ์ที่สุด
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็พังทลายไปเพราะว่ามันมีคดีนี้เข้ามา
แล้วผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมต้องย้อนเวลากลับไปเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่

ซึ่งในแง่ความเป็นจริงมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้อยู่แล้ว

ถ้ามันย้อนได้คุณก็พร้อมยอมจ่าย

เกิดอะไรขึ้นในระหว่างทางหกปี
เพราะว่าวันนั้นที่คุณแม่ไปรับเบนส์เองก็บอกว่า
บอกเองว่าไม่ต้องพาลูกมานะไม่อยากให้ลูกเจอไม่อยากให้ลูกเห็น
ผมไม่เคยทำใจยอมรับได้เลยตลอดเวลาที่ผมอยู่ข้างใน
ผมต้องพัดภาคจากลูกไปตั้งแต่อายุสามเดือน
ลูกชายคนเดียวที่เราตั้งใจเลี้ยงอย่างธนุถนอม
เราไม่เคยมีอารมณ์ที่จะเข้าใจความรู้สึกนี้มาก่อนที่ทำไมพ่อแม่เขาถึงเป็นห่วงเราขนาดนี้
เราไม่เคยรักใครได้มากขนาดนี้ตั้งแต่ยังไม่เคยเห็นหน้า
แล้วอยู่ดีผมก็ต้องเข้าไปอยู่ข้างในโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย
ในคืนวันสุดท้ายเนี่ยวันนั้นที่ผมจะเดินไปศาลที่รอลุ้นประกันตัวเนี่ย
ทางคุณแพทย์ก็ยังนอนอยู่ที่บ้านเลสซิ่งก็ยังนอนอยู่ที่บ้านเขาก็ไม่เคยรู้ด้วยว่าวันนั้นน่ะ
จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ครอบครัวเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
เขาก็คิดว่าแค่ไปรายงานตัวที่ศาลแล้วก็กลับมา แล้ววันนั้นก็เป็นวันสุดท้ายและเป็นวันแรกที่ผมต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ
แต่เบนส์เนี่ยรู้ว่าจะไปฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์
ตอนนั้นตั้งแต่ชั้นต้นเลยตั้งแต่ที่ศาลไม่ให้ประกันนะครับ
ก็คือเขาก็ทุกคนไม่มีใครคิดว่าว่าจะไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าเราให้ความร่วมมืออย่างดีมาโดยตลอด
แต่ผมมาเผื่อใจไว้แล้วถ้าไม่ได้ก็คือต้องต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในเพื่อต่อสู้คดีให้มันจบ

ผมคิดว่าผมอาจจะสู้คดีให้จบตั้งแต่ตอนนั้น

แต่สุดท้ายมันยาวนานมาไกลกว่านั้นมากแล้วมัน
ปีแล้วลูกเขารู้เรื่องหมดแล้ว
ไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะต้องกลับเข้าไปใช้ข้างในอีกหรือเปล่าอืมอ่า
หลายคนก็ต้องขออนุญาตถามแล้วแหละนะครับ
สะดวกใจจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะครับ สถานะ ครับผม
ในเรื่องของสถานะเนี่ยตอนนี้เราก็ชัดเจนแล้ว
ว่าเราจะทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ลูกที่สมบูรณ์
แต่ในส่วนของทางทางเป็นคู่รักเนี่ยมันคงจะ เลยขั้นนั้นมาไกลแล้ว
แต่ตอนนี้ผมก็รักตัวเองรักครอบครัว
แล้วก็ผมต้องให้ความสำคัญกับคุณแม่มาก
เพราะว่าตลอดเวลาที่มีคดีมาคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่เหนื่อยที่สุด ถ้าในวันนี้ผมไม่มีท่านเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมไม่มีทางที่จะออกมาแล้ว

ผมอาจจะติดคุกหัวโตสู้คดีแพ้ไปแล้วก็ได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป